มาดูเรื่องของยาเสพติดโอ้มีให้เห็นอยู่ทุกวัน
แล้วเรื่องของคนคลั่งยาก็มีมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
ด้านหลังเราสองคน ดูเลยค่ะที่ขึ้นพาดหัวเบิ้ลเริ่มเทิม ครับ
หนุ่มคลั่งถามมองทำไม เอออย่ามามองนะ อืม ครับ
มองเดี๋ยวจะโดนเอามีดจี้แล้วคนที่โดนมีดจี้คอเป็นคนแก่ด้วยคุณ
ลองดูคนที่พยายามจะเข้าไปช่วยห้ามค่ะ
เงียบนะ มึงอีกตัวระวังไอ้โห่ แล้วมาแทงแม่เขาอะ แม่งด่า
กูหาเรื่องใคร มึงพร้อมไหมมึงก็พูดเด็มาแทงไอ้เหี้ยบิดทำไม

คุณคิงคุณผู้ชมคือภาพอะคนที่ถ่ายคลิปเขาอยู่มุมสูง เขาก็เลยถ่ายคลิปเนี่ยจากด้านบนลงมาทีนี้คุณผู้ชมเลยดูแล้วมันจะงงๆแต่เราทำสัญลักษณ์ให้คุณผู้ชมเห็นแล้วในตั้มคนก่อเหตุคือคนที่ถือมีดคนนั้นใส่เสื้อแต่อีกคนหนึ่งคนที่ถอดเสื้อเอาจริงๆเขาคือคนที่อยู่บริเวณนั้นแต่เข้ามาแล้วจะมาห้ามตัวใครับ อืม นตั้มคนก่อเหตุเพราะเขา
มีดไปจี้คอแล้วเหมือนไปแทงทำร้ายยายคนนึงคุณผู้ชมยายคนนั้นอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะชื่อว่านางยุพินตัวคนที่เป็นผู้ก่อเหตุถือมีดนั่นคือนายเรวัตทางรอดเขาเรียกกันว่าตั้มอ้วนอายุสี่สิบเอ็ดปีคนแถวนั้นรู้จักกันดีคนในชุมชนบอกเอื้อมระอากันหมดเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามากลางชุมชนสุโขทัยเก้าเขตดุสิตแล้วเหมือนมีอาการหวาดระแวงพอใครแค่บังเอิญไปมองหน้าเขานิดเดียว